จากเหตุการณ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์สลดค่ะ
มีคนไปพบศพเด็กทารกถูกเผานะคะ
อยู่ตลาดหลังตลาดพระอินราชาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ตำรวจพยายามเร่งหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ
กรณีที่มีชาวบ้านพบศพเด็กทารกถูกนำมาเผาไฟนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ด้านหลังตลาดพระอินราชาอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ล่าสุดนะคะดาบตำรวจธวัฒน์คุสุวรรณตำรวจชุดสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรพระอินราชาเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ต้องรอผลพิสูจน์นะคะจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ทารกมีอายุคันกี่เดือนและเสียชีวิตก่อนหรือหลังถูกเผา
ส่วนเรื่องของคดีค่ะได้ตั้งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
หอพักที่อยู่ใกล้เคียงว่ามีผู้หญิงตั้งคันหรือไม่
และก็จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่นำทารกมาเผา
โดยตั้งประเด็นไว้นะคะก็คือแม่ของเด็กน่าจะเป็นสาววัยรุ่น
คลอดลูกออกมาก่อนกำหนดและอาจจะมีปัญหาทางครอบครัว
หรือสามีจนลูกนั้นเสียชีวิตแล้วก็นำร่างมาเผา
หรืออาจจะมีเจตนากินยาขับออกมาจากแหล่งทำแท้งเถื่อนต่างๆนะคะ
ส่วนบริเวณที่เกิดเหตุค่ะมีชาวบ้านจุดทูบมาไหว้
แล้วก็นำสิ่งของเครื่องใช้ของเด็กและนมกล่องมาเส้นไหว้ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
พร้อมฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาติดตั้งไฟส่องสว่าง
เพราะว่าเวลากลางคืนค่ะในเส้นทางนี้นะคะจะมืดแล้วก็เปลี่ยว
เกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ